คุณผู้ชมคะคุณยายอายุเจ็ดสิบห้าแล้วอยู่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าคุณยายหนีออกจากโรงพยาบาล

เฮ้ย ข้างร่องน้ำครับกำลังคานขึ้นมาจากร่องน้ำ

ตัวแกเปียกหมดเลย
ผมว่าแล้วผมว่าน้ำไหลแรงผมก็

เออ ตัว อุ้มเลย อุ้มยายขึ้นหลังขึ้นหลัง

โอ้โหตอนแรกใจหายแวบเลย
น้ำแข็งโปรยพี่ใจไม่ค่อยดีเลยว่ะ

ตอนแรกนะจินตนาการคือนอนคว่ำหน้า
เออหลายคนแบบอย่างนั้นอะ
แต่พอเห็นพยุงพยุงเดินมา
เฮ้ย ทำไมทำไมแกหนีอะ

กู้ภัยเจอตัวยายแว่นอายุเจ็ดสิบ

ตรงนี้เป็นป่าข้างโรงพยาบาลแล้วก็มีร่องน้ำอยู่
คือยายแว่นน่ะหนีออกจากโรงพยาบาลบ่อไร่ที่จังหวัดตราดอุ้ย
ออกมาตอนแบบตีห้าครึ่งเมื่อวานเนี้ยค่ะแล้วกู้ภัยเนี่ยนะ
ก็มาเจอตัว สิบเอ็ด โมงคือหากันอยู่ประมาณ หก ชั่วโมงอะค่ะ
จุดที่เจอยายเนี่ยห่างจากโรงพยาบาลสักโลนึงได้ทีนี้ตอนเจอนะ
ยายโอ้โหหนาวสั่นฝนมันตกด้วยไง
ยายก็พูดจ้าไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่คือหลงลืมด้วย
กู้ภัยก็เลยต้องเนี่ยเอาขึ้นหลังเลยแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลน่ะนะคะ
ตาแก้วตาแก้วตาแก้วอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะ อ่า
โอ๊ยตาน่ะให้กู้ภัยตามหายาย ยายอะถอดสายน้ำเกลือแล้วหนีออกมา
ตีห้าเนี่ยตาตื่นขึ้นมาก็ไม่เจอยายแล้ว
รีบบอกพยาบาลเลยเอ้ยพยาบาลยายหายไปไหนก็ไม่รู้รอปภ.
ช่วยกันตามหาหน่อยไม่เจอตัวค่ะ ครับ
เจอเป็นรอยเลือดตามทางเดินใจไม่ดีแล้วไง
คือไอ้รอยเลือดน่าจะแบบพอถอดสายน้ำเกลือแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่ายายน่าจะหนีออกจากโรงพยาบาลนั่นแหละเพราะว่ายายแกบ่นไงว่าอยากกลับบ้าน
เพราะว่าเข้ามารักษาวันที่สามสิบวันที่สามสิบเอ็ดก็หายหนีออกมาเลยค่ะ
ฟังคุณยาฟังคุณตาหน่อยนะคะ
เขามาเข้าห้องน้ำเขาเห็นเลือดเขาโวยวายกันก็สะดุ้งตื่นค่ะ
ก็มาหาห้อยห้อยห้อยมันลงนี่ไง นี่ไงหกชั่วโมงที่ตามหายายแว่นอยู่นะ
แล้วก็ยายแว่นไปอยู่ที่ร่องน้ำด้วยอะเพราะฉะนั้นพอเจอตัวยายแล้ว

กลัวไงตากฝนอยู่ด้วยเดี๋ยวจะเป็นอะไรมากไปกว่านี้
ตาแกก็เป็นห่วงนะเฝ้ายายไม่ห่างเลย
รอบนี้ไม่ไปไหนแล้วนะยายนะทุกคนเป็นห่วงยายนะคะ ครับ